ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีนความรักคนโสดงานจะทับถมจนไม่มีเวลาหารัก
รออีกหน่อยรักจะเข้ามาหาเอง
คนมีคู่รักคู่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาหาทางออกให้
สุขภาพระวังสายตาไม่ปกติ
งดขับขี่ด้วยความเร็วมีปัญหาฟันและช่องปาก
ให้ระวังการกินช่วงเดินทางจะมีอุบัติเหตุทางรถยนต์และทางอากาศ
ช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด เมษายน
การเงินหมุนได้คล่องตัวตามปกติแต่ที่ลงทุนทำธุรกิจ
ขยายงานขยายร้านจะต้องหยิบยืมผู้ใหญ่หรือกู้องค์กรทางการเงิน
แต่ไม่มีอะไรต้องกังวลมากนัก
การงานผู้ใหญ่จะไว้ใจมอบหมายงานสำคัญให้ทำ
ขอให้ตั้งใจทำให้สำเร็จลุล่วงที่ทำธุรกิจเองไม่มีเจ้านาย
ค้าขายจะก้าวหน้ามั่นคงได้ลงทุนใหม่ขยายกิจการ ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อัมพรสำนักโหรอุตราศาสตร์อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์